เหตุการณ์นี้หน่อยนะเด็กหญิงวัยรุ่นนะฮะอายุแค่สิบห้าสิบหกน้องเขามีปัญหากัน
ก็เลยนัดมาเคลียร์กันสุดท้ายก็เหมือนเดิมฮะเคลียร์กันเดี๋ยวไปดูนะฮะ

บุรีรำฮะนัดเคลียร์กันเป็นไง
ตอนเริ่มต้นบอกอย่าบอกตำรวจนะตำรวจก็คือตำรวจอะค่ะ
นี่พ่อของฝ่ายหนึ่งเขาไปแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะ
พ่อของน้องฝ่ายที่ถูกจับหัวโขกพื้นถนนโป๊กอะ
เขาบอกลูกสาวเขาแบบโอ้โหศีรษะบวมเลยอะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
ฝั่งหนึ่งอายุสิบหกนะที่สวมเสื้อยืดสีขาวแล้วมีชุดเอี๊ยมสีแดงเลือดหมูฮะ
ฝ่ายที่ถูกจับศีรษะเนี่ยโผล่กับพื้นเนี่ย
สมมุติว่าชื่อน้องกวางกันแล้วกันนะฮะน้องกวางอายุสิบหก
ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับ อายุสิบห้านะ สมมุติว่าชื่อน้องเนธ
เนธนี่สวมเสื้อกันหนาวสีเหลืองกางเกงขาสั้นนะครับ
ที่จับศีรษะกวางกระแทกกับพื้นโป๊กโป๊กโป๊กเนี่ย
เนธเนี่ยเป็นน้องสาวของแฟนเก่าของกวาง จุดนี้คือริมถนนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ตามคลิปแล้วฮะคือก็จะเห็นว่าเนธเนี่ยอายุ๑๕
กวางอายุสิบหกแต่เนธเขาจะแม้อายุน้อยกว่าแต่รูปร่างเขาตัวเขาใหญ่กว่า
ก็เหมือนกับพอตบตีกันกระชากผมอะไรกันแล้วมันสู้กันไม่ไหว
ก็มีเพื่อนสองฝ่ายดูนะแล้วก็ตามสูตรฮะ เพื่อนก็ถ่ายคลิป ค่ะ
แล้วก็เชียร์ แทนที่จะห้าม เชียร์ บอก ใครอย่าไปแจ้งตำรวจนะ
ตอนจบยังว่าแยกย้ายแยกย้ายจบนะเคลียร์นะเดี๋ยวไปกินเหล้ากัน
นี่ฮะสุดท้ายคลิปมันก็ถูกเผยแพร่ไปจนได้

มันก็ต้องมีสักคนที่มันเอาคลิปไปแชร์ให้ดูนะ
ความจริงก็ส่งดูแล้วก็ไปอวดอ้างกันนั่นแหละใช่ไหมฮะ
แล้วมันก็ถูกแชร์ไปนะครับ

กันแล้วให้จับมือกันขอโทษกันประมาณอย่างนั้นอะนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเขายินดีจะจับมือกันหรือเปล่านะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ถนนสายนางรองประคำตำบลหนองไซอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ
หลังเกิดเหตุพ่อของน้องกวาง พาลูกเนี่ยไปแจ้งความที่สพหนองไซนะฮะ
เพราะพ่อบอกว่าลูกสาวเนี่ยศีรษะบวมเลยนะครับถูกจับโขกพื้นถนนนะครับ
ต้องเข้าไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนนั้นน้องกวางบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
น้องไปกับเพื่อนรวมหกคนขี่จักรยานยนต์ไปตลาดในตัวอำเภอนางรอง
จากนั้นเนธที่เป็นคู่กรณีและเป็นน้องสาวของแฟนเก่าเลิกกันไปสามเดือน
มากับเพื่อนรวมสิบคนขี่จักรยานยนต์ตามมาหาเรื่องที่ตลาด

กวางบอกว่ากวางกับเพื่อนตัดสินใจขี่รถหนีกลับบ้าน
แต่กลุ่มเนธขี่รถไล่ตาม ถึงขั้นพยายามจะถีบรถระหว่างขี่ไล่ตามด้วย
หวังจะให้กวางเนี่ยรถล้ม เคราะห์ดีที่ยังประคองรถเอาไว้ได้

วางบอกว่าถูกพวกเนธเนี่ยจอดรถขวางไปต่อไม่ได้
แล้วลงมาต่อว่าประมาณว่าไม่พอใจที่กวางเนี่ยไปเลิกกับพี่ชายของเนธ

กวางบอกกับทีมข่าวของเรานะฮะอันนี้ในมุมของกวางนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้เนธเนี่ยเคยทักแชทมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แต่ตอนนั้นกวางไม่ได้ตอบโต้นะ
ก็มีโพสต์ในเฟซบุ๊กโต้ไปบ้าง
อย่างเช่นถ้าคนมีการศึกษาเขาคงไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่นมั้ง

แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ถูกทำร้ายซึ่งกวางยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ไกลเกลี่ย
ยังไงก็ไม่ไกลเกลี่ยนะฮะขอแจ้งความดำเนินคดีอย่างเดียว

เนธเนี่ยนะฮะ คู่กรณีเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกชกหน้าก่อน
ก็เลยโมโหจนเกิดการตบตีกันตามคลิป
ส่วนสาเหตุเกิดจากอีกฝ่ายเนี่ยแชทด่าแล้วก็ท้าทายกันในเฟซบุ๊ก
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่กวางมาเลิกกับพี่ชายของเนธนะ
เป็นเรื่องของการแชทด่ากันทางเฟซบุ๊ก
นี่แล้วนี่เนธบอกหนูก็เจ็บนะพี่หนูก็มีบาดแผลเจ็บที่ตาที่ใบหน้าเหมือนกัน
ปากหนูก็แตกเหมือนกันนี่นะฮะอันนี้สิ่งที่น้องเขาบอกนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ขณะเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
คือหนูเลิกกันกับพี่ชายเขาค่ะแล้วก็เลยทะเลาะกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือก่อนที่ยังไม่เลิกอะค่ะคือยังไม่ได้ทะเลาะ
พอเลิกปุ๊บเขาก็มาโพสต์หนูก็โพสต์โพสต์กลับไปกลับมาอย่างนี้ค่ะ

ไม่เลยค่ะหนูจะบอกว่าถ้าคนมีการศึกษามากพอเขาจะมายุ่งเรื่องของชาวบ้าน
หนูโพสต์ประมาณนี้หนูไม่ได้เอ่ยแบบชื่อเขาเลย
แล้วบางโพสต์ที่หนูโพสต์มันก็ไม่ได้หมายถึงเขา
ใช่ถ้าหนูหมายถึงเขาหนูก็คือหนูลบเพื่อนจากเขาแล้วค่ะ
ลบเพื่อนทางเฟซบุ๊กถ้าหนูหมายถึงเขาจริงๆหนูก็ต้องเป็นเพื่อนกันกับเขา
คือไอ้เรื่องโพสต์แขวะกันคือมันนานแล้วแล้วมันก็จบไปแล้วค่ะ
มันก็ประมาณสามเดือนแล้วใช่คือมันจบไปแล้วค่ะ
แล้วทางครอบครัวเรายังพูดคุยกันอยู่ไหมว่ายืนยันว่าจะเอาเรื่องอีกถ้ามีการไกล่เกลี่ย
ใช่ค่ะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
คุยกันเรื่องโพสต์แวะกันนี่แหละค่ะ

แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับสาเหตุที่ทำร้ายร่างกาย
ก็เขาพูดก็เหมือนแบบมีปากเสียงกันทะเลาะกันแบบ
มีปากเสียงกันแล้วพอที่นี่แบบเขาไม่พอใจนะคะ
เลยทีนี้เขาก็เดินมาแล้วก็ ซัดหน้าหนู
จะไปคุยไปเคลียร์ไปพูดคุยกันไหม

สุดท้ายเนี่ยมันเป็นคดีความนะฮะน้องฮะ

เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาแจ้งความที่สพนไซนะครับ
ตำรวจบอกว่าก็ตามขั้นตอนเดี๋ยวก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายเนี่ย
มาสอบปากคำนะแล้วก็คงจะต้องให้เจรจากลายเกลี่ยกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะจะให้น้องทั้งสองฝ่ายแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ย

แต่ล่าสุดเนี่ยคือทางฝั่งกวางเขายืนยันว่าเขาไม่ไกลเกลี่ย ค่ะ
ถ้าไม่ไกลเกลี่ยตำรวจบอกว่าก็เป็นไปตามกระบวนการ
ก็ส่งฟ้องอะไรกันไปทีนี้ก็ไปว่ากันตามขั้นตอนกันต่อไปก็แล้วกัน
โอ้โหเห็นคลิปในลักษณะแบบนี้ทีไรนะ
โอ้โหความรู้สึกมันคือยังอายุน้อยกันอยู่เลยนะคะ